เมื่อสาวแจงค่ะภรรยาสุดสวยของตลกซุปตาคุณแจ๊ดชวนชื่น
โพสต์ภาพสายน้ำเกลือพร้อมเขียนข้อความว่า
พอกันทีลาก่อนทุเรียน

บันเทิงไทยรัฐค่ะโทรสอบถามเจ้าตัวนะ
เขาบอกว่าที่เข้าโรงพยาบาลเพราะตัวเองดันไปกินทุเรียนหมอนทองที่บ้านเพื่อน
เพราะว่าตัวเองไม่ได้กินมาเป็นสิบปีแล้วไอ้ทุเรียนเนี่ย
แล้วก็อีกทั้งนะคะอยู่ในช่วงลดน้ำหนักด้วย
พอได้กินผลไม้อร่อยนี่เลย
แม่ก็เลยฟาดไปเลยจ้ะสี่ภูพร้อมเงาะกับมังคุด
เดี๋ยวนะสี่ภูแล้วก็มีเงาะมังคุดต่อ

พอกลับบ้านค่ะเริ่มตัวร้อนวูบวาบนะคะ

คุณแจ๊ดเลยรีบพาส่งโรงพยาบาลเวทธานี

โดยสาวแจงนะคะยืนยันว่าทุเรียนไม่ผิด

ฝากเตือนคนที่ชอบกินทุเรียนในช่วงนี้ด้วยนะคะ
อากาศมันร้อนต้องห้ามใจหน่อยต้องเบรกตัวเองหน่อย
ไม่งั้นอาจจะเสียค่าหมอมากกว่าค่าทุเรียนนะคุณผู้ชมค่ะ

สำหรับทุกคนที่เป็นสายทุเรียนนะจ๊ะ